ข่าวแรกขอเปิดประเด็นให้ฮือฮากันไปเลยค่ะ

ส่งท้ายปลายปีคู่นี้คุณผู้ชมไม่น่าเชื่อ

เขาฝ่าฟันความรักที่พี่ไม่ปลื้มมาตั้งนานตั้งนาน
ก็ส่งท้ายปลายปีค่ะนี่เลยค่ะ
น้องสาวกิฟต์ออลีที่เคยเล่าให้ฟังนี่แหละค่ะ

ฝ่าฟันรักกันมากว่าสามปีคือพี่สาวไม่ปลื้ม

ซึ่งแหล่งข่าวบอกว่าไม่ใช่แค่ข่าวลือนะคะ

ทั้งคู่ได้ห่างกันประมาณเดือนกว่าแล้วนะคุณผู้ชม
ด้วยเหตุผลที่ความเข้าใจในการทำงานมันน้อยลง

ฟิตหงฟิตหุ่นไม่มีเวลาให้ฝ่ายหญิงค่ะ
โดยก่อนหน้านี้นะคะเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ
ตอนนั้นก็โอ้โหล่ายยาวเป็นภาษาอังกฤษนะคะ
ก็จับใจความสั้นบอกว่าน่าจะถึงวันบอกลาแล้วนะคะ
ก่อนจะลบไปแล้วก็ออกมายืนยันว่ายังรักกันดีอยู่เหมือนเดิม
แต่ท้ายที่สุดแล้วนะคะคุณผู้ชมมาดูพักหลัง
เขาบอกว่ารูปคู่ที่เคยกระหน่ำโพสต์เนี่ยเห็นไหมคลิปเคยหวานเนี่ย

โดยตอนนี้นะคะหนุ่มพอร์ตเองก็ติดถ่ายละครอยู่ฮ่องกงนะคะ
แล้วก็ป่วยด้วยไข้หวัดใหญ่มาสามอาทิตย์แล้วค่ะคุณผู้ชม
แต่ทางบันเทิงไทยรัฐนะคะก็ได้ติดต่อผ่านผู้จัดการส่วนตัวของคุณพอสนะคะ
เบิ้มก็ได้คำตอบแบบไม่ต้องแอปว่า

แต่ว่ายังไงก็ต้องรอฟังหนุ่มพอสลันเปิดใจกันเองอีกทีแล้วกันนะคุณผู้ชมค่ะ

เพราะว่าคู่นี้ก็หวานมากนะคะ
แล้วก็พอสลันก็คบกันมายาวนาน
ฝ่าฟันตอนนั้นกับคุณกิฟต์ออนลีนะคะ
อย่างนี้แหละค่ะคุณผู้ชมอะไรก็เกิดขึ้นได้
ไม่แน่ไม่นอนทั้งนั้นแหละทุกวงการแหละเนาะ